อย่างที่เราเคยพูดไว้ว่าจะโพสต์อะไรลงโซเชียล

หนุ่มคนหนึ่งเขาไปขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้า

แล้วไปเจอเทศกิจจับขอยึดใบขับขี่เขาไม่ยอม

โพสต์คลิปประจานว่าเทศกิจทำเกินกว่าเหตุ

ผมไม่ให้ยกอะต่อตอบมาใบขับขี่อะคุณยึดใบขับขี่ผมไปนะ ผมแค่นั่งรอนี่แหละแดดก็ร้อนๆเปรี้ยงๆทำไมอะ ที่เขตทั้งหมดเลย ผมก็ร้อนๆเปรี้ยงๆ
ผมไม่ให้ยกผมอยู่บนรถเนี่ยยกก็ยกตัวผมไปด้วย มา มาเลยมาเลย ใบขับขี่คืนครับ ใบขับขี่คืนครับ ใบขับขี่คืนครับ ผมไม่สนใจเอาใบขับขี่คืน ใบขับขี่คืน ใบขับขี่ผมไง เอาได้เอาได้ คืนผมเอารถนะ แย่งอะไรอะ อ่า ก็เป็นการถ่ายคลิปประจานจริงๆนั่นแหละ

ชัดเจนว่าขี่รถบนทางเท้า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นฟุตบาทในกรุงเทพก็เป็นคลองเตยนะเพราะว่าเทศกิจเขาไปจับกลุ่มผู้ชายคนนี้
ขี่รถบนฟุตบาทมันผิดด้วยพฤติกรรมอยู่แล้ว
แต่เจ้าของรถไม่ยอมให้เทศกิจยึดใบขับขี่และเขียนใบสั่ง
เทศกิจก็เลยจะยกรถไปที่สำนักงานเขตนะครับ
เจ้าของคลิปก็ถ่ายโวยวายผมไม่ให้ยก
ผมจะนั่งบนรถเอาใบขับขี่ผมมาผมจะยืนตรงนี้
แล้วก็ไปถามขอความเห็นใจจากชาวเน็ตว่า
เทศกิจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าเพราะเทศกิจไม่มีสิทธิ์ยึดใบขับขี่
ถามความเห็นจากชาวเน็ตชาวเน็ตก็ตอบสิคะ
รุมเลยครับ ชาวเน็ตรุมเขาเรียกว่ารุมด่าเลยครับ
รุมตำหนิเจ้าของคลิปเละเทะไปหมดเลย
บอกว่าแม่ไอ้คุณเนี่ยนะมันไปขี่บนทางเท้าคุณมันก็ผิดอยู่แล้วยังจะมาทวงถามอะไรอีกอะไรอย่างนี้ เออ คือทางเท้า แปลว่าทางสำหรับเท้าเดิน เออ
แต่ไปเบี่ยงประเด็นเป็นเรื่องของการถูกยึดใบขับขี่แทนนะฮะแล้วก็ไปสอนมีคนไปสอนคนขี่รถจักรยานยนต์คนนี้ว่าเทศกิจเขาเนี่ยสามารถออกใบสั่งและยึดใบ
ของคุณได้และสั่งปรับได้ตามพรบรักษาความสะอาด
และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองปี สองพันห้าร้อย
เพราะเทศกิจเขามีหน้าที่ดูแลฟุตบาทด้วย
อะไรที่ไม่ถูกไม่ควรเขาสามารถทำได้
เหตุการณ์นี้เจ้าของคลิปเละเลยครับ
เพราะว่าโดนยึดรถก็ได้ยึดใบขับขี่ก็ได้
ไม่รู้จะโดนขัดขวางการปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่หมินประมาทอะไรอีกหรือเปล่า

เอาง่ายจักรยานยนต์ก็ขี่บนถนนนะคะ
ทางเท้าไว้ให้คนเดินค่ะคุณไม่มีสิทธิ์นะ